สวัสดีครับท่านผู้ชมครับร่างกายมนุษย์เนี่ยถ้าภูมิคุ้มกันบกพร่อง
โรคภัยมันก็ตามมา องค์กรใดก็ตามแต่เมื่อมีปัญหาอะไรสักเรื่องหนึ่ง
ปัญหาอื่นก็ตามมาครับ เรื่องของโรงพยาบาลพระรามสอง
ก็อย่างที่คุณมิ้นโปรยไปเมื่อสักครู่ มีหัวข่าวเช้าวันนี้
สบส ก็คือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ สั่งปิดตึก โรงพยาบาลพระรามสอง
หลังตรวจเจอว่า เอาที่จอดรถมาดัดแปลง เป็นอาคาร
ที่สำคัญคือไม่ได้ขออนุญาต
อาคารที่เอา ลงรถมาดัดแปลงนี่แหละ เป็นอาคารผู้ป่วยนอก
ฟังข่าวนี้แล้ว มีคำถามตามมาอีกครับว่า
จะมีใครรู้ไหมครับว่าอาคารผู้ป่วยนอกเนี่ยก่อสร้างขึ้นมา
โดยไม่ได้รับอนุญาต
อาคารโรงพยาบาลนั้นมีความสำคัญมากนะครับ

การก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็แปลว่ากระบวนการตรวจสอบความปลอดภัย

นี่ เรื่องนี้ใครจะ เป็นคนรับผิดชอบ
ทำไมเขตบางขุนเทียนถึงปล่อยปละละเลยกัน
กอทมต้องตรวจย้อนหลังไปดูนะครับว่า
การต่อเติมเอาอาคารจอดรถ
ที่จอดรถเป็นอาคารผู้ป่วยนอก
ของโรงพยาบาลพระรามสองเนี่ย

ว่าช่วงปีนั้นเดือนนั้นที่เขาต่อเติมกันเนี่ย
ใครเป็นผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียน

ใครเป็นโยธาของเขตบางขุนเทียน
ต้องเอาคนเหล่านี้มารับผิดชอบครับ
คุณปล่อยประละเลยได้ยังไง
นี่ไม่ใช่เขาแอบต่อครัวหลังบ้านเล็กน้อยนะครับ
นี่เขาต่อเติมทำ

โยธาเขตไม่รู้ได้ยังไงครับ
เรื่องนี้ปล่อยประละเลยกันมาได้ยังไงครับ

ปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
คือถ้าไม่มีเรื่องขึ้นมาเราก็ไม่รู้หรอกว่าปล่อยประละเลยกันยังไง

เวลามันเกิดเรื่องที่ไหน
แล้วก็เรียกหาว่ากล้องวงจรปิดเนี่ย
ดูสิ ที่บันทึกไว้เนี่ยใครทำอะไรยังไง

เกิดเหตุจุดไหนเนี่ยมักจะมีข่าวตามมาว่า
กล้องวงจรปิดจุดนั้นมีปัญหา

ระบบบันทึกภาพมีปัญหามั่ง
สารพัดสารพันธุ์

นี่ถ้าไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาใครจะไปรู้อะ
ว่า โรงพยาบาลต่อเติมอาคารผู้ป่วยนอกโดยไม่ขออนุญาต
เหมือนกับว่าเวลาไฟไหม้โรงหนังที่ศูนย์การค้าไหนสักแห่งหนึ่ง
ตรวจไปตรวจมาอ๋อมีการต่อเติมโดยไม่ขออนุญาต

นี่มันเป็นเรื่องบกพร่องมันเป็นเรื่องความสะเพรา
มันเป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่ได้มาตรฐาน
ยกตัวอย่างเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่า
เนี่ย ถ้าไม่เกิดเรื่องขึ้นมาแล้วแล้วใครจะรู้ ว่าโรงพยาบาลพระรามสองจะเป็นอย่างนี้
ฉะนั้น เรื่องของคุณช่อลัดดาเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ทำไมช่วงเวลานั้น ไม่มีแพทย์เข้าเวร

ประเด็นนี้พูดไปแล้วเมื่อวาน
แล้วกรมสนับสนุนบริการ
ก็จะต้องตรวจสอบเรื่องนี้
และจะต้องลงโทษให้ปรากฏว่า

วินิจฉัยปัญหาก็ต่างกัน
การดูโรค ว่า มันเข้าข่ายวิกฤตฉุกเฉิน
หรือไม่เข้าข่ายวิกฤตฉุกเฉิน

ผมคิดว่าแพทย์คงไม่ปล่อย
ให้คุณช่อลัดดา
ต้องหาแท็กซี่ไปโรงพยาบาลบางมด
และสุดท้ายก็ไปเสียชีวิตที่นั่น

เรื่องของคุณอัจฉริยะเนี่ย

ทั้งในไลน์หน้าจอก็มีวันก่อนนั่งอ่านดูอยู่

ถามมาว่าคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ย

จำได้ไหมตอนนั้นคดีคุณจอมทรัพย์เนี่ย

ตำรวจทำไมทำงานมั่วซั่ว

ไปเอาคนผิดไปเข้าคุกไว้ตั้งนาน
ดูเหมือนว่ากระแสตอนแรกเนี่ย

อัจฉริยะอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

พร้อมกับออกมาการันตีว่า

มีขบวนการรับจ้างติดคุก

ก็ดูเหมือนว่าเอ๊ะทำไม

ความเป็นจริงก็พิสูจน์ได้ครับ

ก็ทำให้ ดารา
คนหนึ่งต้องพ้นโทษ

กำลังถูกตั้งกรรมการสอบอยู่นะครับ

มีคนร้องเรียนมาที่ชมรม
ช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรมเยอะเรื่องนั้นเรื่องนี้

มาร้องเรียนตัวเองทำผิดแท้

ชอบใจทีใครที่เป็นแฟนของอาร์ม

เป็นชาวสุราชธานี

จากมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเน
เคยเป็นวิศวกรโรงงาน

เคยถูกทนายความทนายความหลอก
ถูกค่าราชการกลั่นแกล้ง ก็เลยตัดสินใจปิดกิจการครับ
ไปเรียนศึกษากฎหมายเพิ่มเติม

แล้วก็เรียนอย่างจริงจังมาก

คือเกร็ดประวัติคุณอัจฉริยะ

หรือคนอย่างองค์กรเอกชน

เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมมากขึ้น

รับรองทุกข์ร้องเรียนใครถูกกัน
แกล้งรังแก่ที่ไหนเชิญมาที่นี่

ลำพังอย่างนี้แหละ แล้ว
มันได้เรื่องแล้วก็ทำให้คนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมมากขึ้น
วันนี้ก็พูดถึงคุณอัจฉริยะว่า

อันนี้ขอได้รับความชื่นชมด้วย
เพราะว่าแต่ละเรื่องที่ออกมานั้นเนี่ย
ทำให้คนที่เข้าไม่ถึงกระบวนการยุติธรรม

คือต้องบอกว่าหลายคนเองก็สงสัยเหมือนกัน
หน่วยงานรัฐเนี่ยทำไมทำงานไม่ทันกันเลย
ทำไมติดตามทางนี้แล้วรู้สึกว่ารวดเร็ว
กรมคุ้มครองสิทธิ์อะไรสภาธนายความก็มี
มีแผนกรับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียน แต่ว่า อุ้ยอ้ายแต่ ช้านะ
ไม่ทันใจ เออไม่ทันการต้องอย่างนี้

ก็ติดตามกันต่อนะคะก็ถือซะว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ภาคประชาชนภาคหน่วยงานรัฐต่างนานา
เพื่อที่จะทำให้สังคมเพื่อที่ทำให้ทุกอย่างมันกระจ่าง